รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เตรียมที่จะลงพื้นที่ภาคใต้
เพื่อไปสอบปากคำหนึ่งในผู้ต้องหาที่วางระเบิดแล้วก็ก่อเหตุวินาศกรรม

หลังจากที่ทหารได้ส่งตัวกลับมาให้ดำเนินคดี
โดยพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล

กล่าวถึงความคืบหน้าในการติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุวางระเบิดและก่อวินาศกรรม
ในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ว่า
ล่าสุดตำรวจได้รับมอบตัวนายอับดุลกอเดสาและ
ชาวจังหวัดปัตตานีผู้ต้องหาที่ก่อเหตุระเบิดในพื้นที่จังหวัดตรัง
เพื่อนำกลับมาดำเนินคดีแล้วหลังครบกำหนดการควบคุมตัว
ซึ่งตำรวจก็ได้นำตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจสารทหารทุ่งสงศ์
จังหวัดนครศรีธรรมราชฝากขังแล้ว
ส่วนคำให้การของนายอับดุลกอเดย์ยังไม่สามารถเปิดเผยได้

แต่ถ้ามีการซัดทอดถึงใครก็จะขยายผลให้ถึงผู้บงการ
ส่วนสาเหตุการลงมือยังไม่ได้สรุป
ขณะที่ข้อมูลพบว่านายอับดุลกอเดน่าจะเป็นกลุ่มเดียว
กับพวกที่ก่อเหตุในพื้นที่อื่นทางภาคใต้
แต่ก็จะเร่งประสานข้อมูลการสอบสวนจากทางกองทัพ
โดยพลตำรวจเอกศีวราก็จะลงพื้นที่ไปสอบปากคำนายอับดุลกอเดย์ด้วยตัวเองในวันพรุ่งนี้
พร้อมจะไปติดตามความคืบหน้าในการออกหมายจับ
ผู้ต้องหาอื่นที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ลอบวางระเบิด
ในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้เมื่อต้นเดือนสิงหาคม
ส่วนกรณีที่หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติมีคำสั่ง
ยกเลิกดำเนินคดีความมั่นคงในสารทหาร
และกลับมาดำเนินคดีในสารยุติธรรมแทน
พลตำรวจเอกศีวราระบุว่าไม่กระทบต่อการทำงาน
เพราะคดีดังกล่าวเกิดก่อนวันที่ สิบสอง กันยายน

จะเป็นอำนาจการพิจารณาของสารพลเรือนเท่านั้น